มาดูอีกเรื่องหนึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบ
รถจักรยานยนต์ไม่มีการติดแผ่นป้ายทะเบียนและไปจอดทิ้งอยู่ในป่านะคะ
ซึ่งก็ยืนยันว่านี่น่าจะเป็นรถคนร้ายซึ่งใช้ก่อเหตุ
ตอนนี้ก็เลยเร่งตรวจหาลายนิ้วมือแกะเส้นทางหลบหนี
พร้อมกับลงพื้นที่ชัยภูมิตามเบาะแสด้วยนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ย
คนร้ายที่นำทองที่ป้นไปเนี่ยเอาไปขายหรือว่า
เอาไปอย่างไรดำเนินการอย่างไรบ้างรวมทั้งเขาบอกว่ายังมีการทิ้งรองเท้าในถังขยะด้วย
ซึ่งกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นี่เลยอันนี้เป็นความคืบหน้าจาก
กรณีที่คนร้ายสองคนใช้อาวุธปืนเนี่ยนะคะ ไปบุกปล้นร้านทองในห้างสรรพสินค้าชื่อดังริมถนนมิตรภาพ
ที่เขตเทศบาลนครขอนแก่นเมื่อคืนที่ผ่านมา เขาได้ทองรูปพรรณน้ำหนักชนิดต่างๆ
รวมกันถึง สี่ร้อยสามสิบเจ็ด บาท รวมมูลค่าละกว่า สิบ ล้านบาท
จากนั้นก็หลบหนีออกไปด้านหลังห้างไปขึ้นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุแล้วหลบหนีไปค่ะ
ทางตำรวจชุดสืบสวนเมืองขอนแก่นล่าสุดแล้วก็ทางสืบสวนภูธรจังหวัดขอนแก่น
สืบสวนภาคสี่ก็เลยลงพื้นที่ไปแกะรอยคนร้ายในหมู่บ้านศรีฐาน
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นเพราะเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้าน
ใกล้เคียงนะคะซึ่งตำรวจพิสูจน์หลักฐานสี่ขอนแก่น
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหาลายนิ้วมือแฝงตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว
แล้วก็ยึดรถคันนี้มาตรวจสอบรักษาไว้ที่สภ.เมืองขอนแก่นด้วย
เบื้องต้นก็ได้รับการยืนยันจากตำรวจชุดสืบสวนนะคะว่านี่แหละ
คือรถที่คนร้ายใช้ปล้นร้านทองใช้ในการก่อเหตุวันนั้นเลย
พร้อมกันนี้ทางชุดสืบสวนก็เร่งแกะรอยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
และสืบสวนพยานที่อยู่ในจุดพบรถ รวมทั้งตามเส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนี
คาดว่าสงสัยคนร้ายเนี่ยจะนำรถจักรยานยนต์มาทิ้งในป่า
ก่อนจะสับเปลี่ยนไปขึ้นรถยนต์ตามที่มีเบาะแสมายังตำรวจ
ว่าคนร้ายทั้งสองคนเนี่ยขับรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าวีโก้
หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิงหกสองหนึ่งสามอุดรธานี
เข้าพื้นที่อำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิ เพื่อจะนำทองรูปพรรณไปตะเวนขายตามร้านทองต่างๆค่ะ
นี่นะคะเขามีภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพทั้งคู่เอาไว้ได้ด้วย
มีหนึ่งในคนร้ายสวมเสื้อเชิดสีฟ้าคนนี้ค่ะขายาว
นำของบางอย่างลักษณะเหมือนรองเท้าไปทิ้งลงถังขยะ
และก็มีชายอีกคนสวมเสื้อเชิดสีฟ้ากางเกงขายาวเดินมา
แล้วก็เดินขึ้นรถกระบะต้องสงสัยขับออกไปตอนนี้ตำรวจก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ชัยภูมิต่อแล้วนะคะ
สงสัยว่าน่าจะเนี่ยแหละรีบออกนอกพื้นที่ไปแล้วก็เอาทองไปจำนำหรือว่าไปจำหน่ายตามที่ต่างๆ
เพื่อจะได้ไม่เป็นที่ต้องสงสัย